ไปต่อกันเลยแม้เล่นแบบนี้แล้วน่าจะต้องหิวเนาะ
เพราะใช้แรงใช้พลังในการบังคับรถไปเยอะ
ไปกินไก่กันค่ะไก่ย่างระดับตำนานของขอนแก่นไก่ย่างเขาสวนกวาง
หลายคนต้องได้ยินชื่อเพราะว่าเขาก็พยายามขยายสาขาไปหลาย
คือขับรถไปมันมีป้ายตลอดทางแถวอีสาน
กรุงเทพก็มีชื่อร้านไก่เขาสวนกวาง ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาจัดกันเป็นเทศกาลประจำปีเลยนะคะ
เป็นเทศกาลไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะยิ่งใหญ่มาก
จัดพร้อมกับงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อย
จัดกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะที่หน้าที่ว่าการอำเภอเขาสวนกวาง
จังหวัดขอนแก่นค่ะมีไก่ย่างมาออกร้านมากมาย
พูดถึงไก่ย่างเขาสวนกวางเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นไก่ย่าง
ระดับตำนานคือยาวนานมากเป็นตำนานของชาวอำเภอเขาสวนกวางเลย
เพราะว่าสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นมานานกว่า หกสิบ ปีแล้วค่ะ
ชื่อเสียงนี่แค่พูดคำว่าไก่ย่างเขาสวนกวาง
รู้จักกันไปเจ็ดย่านน้ำทั่วประเทศไทยอะค่ะ
เริ่มแรกเนี่ยนะไก่ย่างเขาสวนกวางเขาขายกันที่สถานีรถไฟ
จากนั้นก็ค่อยขยับขยายมาขายริมถนน

ถูกต้องแล้วก็ค่อยขยายมามันขายดีมาก

เอกลักษณ์สำคัญก็คือเขาจะใช้ไก่พื้นเมืองย่างทั้งตัวค่ะ
แบบนี้ก็คือเอาไม้เนี่ยมา

พับหัวไก่มาหนีบไว้ด้วยกันแล้วก็ย่างจนหอมกลุ่น
ใครเดินไปเดินมาได้กลิ่นลอยเตะจมูกเนี่ยมันอดไม่ได้จริงต้องแวะซื้อ
กลิ่นมันหอมหวนยั่วใจเหลือเกิน
จากไก่ย่างสถานีรถไฟกลายเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอเขาสวนกวางระดับตำนานไปแล้วนะคะ
แต่ละเดือนยอดขายเขาบอกว่ามากกว่าหนึ่งแสนตัวเลยนะ
สร้างรายได้ให้ชาวอำเภอเขาสวนกวางหลายล้านบาทต่อปีค่ะ
ต้อง ใครอยากจะไปกินไก่ย่างในตำนานแบบตรงที่แบบขอนแก่นที่ออริ โอ้โห
เพราะเทศกาลไก่ย่างเขาสวนกวางเนี่ยยังจัดไปจนถึง สิบเจ็ด มกราคมเลยนะคะ
แวะไปซื้อกันเลยส่วนใครอยู่ที่นั่นแล้วได้กินแล้วส่งมาบอกสิ
รสชาติเนี่ยบรรยายมาเลยว่าหนังข้างนอกมันกรอบเนื้อข้างในมันนุ่มกลิ่น

ต้องกินกับส้มตำด้วย กินกับส้มตำด้วยมันจะแซ่บแซ่บนะคุณผู้ชมกินกับส้มตำแบบนี้นะฮะ นี่ยั่วตัวเองเนาะ
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความบอกว่าข้อความมาคุณสุจิลาบอกว่าตื่นเช้าต้องต้องดื่มนมจืดก่อน
จะได้แบบถ่ายดีนะฮะแล้วก็คุณสมศักดิ์ก็บอกว่าตื่นมาต้องดื่มแบบไวตามิ้วอะไรอย่างนี้
เป็นนมถั่วเหลืองนะฮะคุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาแล้วกันนะครับ